คุณผู้ชมครับเรื่องราวของดนตรีที่มีอยู่ในหัวใจเนี่ย

บางทีบางครั้งบางคราขับรถก็ยังทำพงทำเพลง
อย่างเช่นคนคนนี้โอ้โหมีกิจกรรมเกี่ยวข้องกับดนตรี
เรียกว่ามีดนตรีอยู่ในหัวใจอะไรก็เป็นเครื่องดนตรีได้หมดล่ะครับ
มันจริง สุด แล้วคุณดูสิแต่ละอย่างอะไรนะ
กระมังถัง ฝาหม้อ เออมาครบทั้งอุปกรณ์ในห้องครัว
เอาเนี่ยนี่คือดนตรีที่มีอยู่ในหัวจิตหัวใจ

ผมไม่แน่ใจว่าเขาเพิดเพลินกับการตีกลองหรือว่าไปโกรธคุณสามีมาถึงตีได้มันขนาดนี้
แต่ลงจังหวะคุณดูธรรมดาไหมเด็กควงท่าควงไม้
ต้องมีการแบบว่าฝึกฝนมาแหละต้องมีดนตรีอยู่ในหัวใจบ้าง

ฉันไม่แน่ใจคุณลองเปลี่ยนเป็นควงสาก